อากาศร้อนโอ้โหเอาจริงนะประเทศไทยหนาวแป๊บนึง

อากาศร้อนเนี่ยใครก็อยากจะไปอยู่ในที่เย็นใช่ไหม
อย่างน้องแมวตัวนี้ก็อยากไปอยู่ในที่เย็นเหมือนกัน
เดี๋ยว ตู้ปิดไปแล้วด้วยดีนะแม่เห็น เดี๋ยว

เป็นแมวแช่แข็ง ปิดประตูเอง

เดี๋ยวนะมันต้องการความเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
พอเปิดไอเย็นมันออก
คุณเป็นแมวคั่วโลกเหรอครับเขามีแต่หมีคั่วโลก

หนูไม่ควรยัดตัวเองเข้าไปในตู้เย็น

คือแม่ดีนะแม่เห็นเอาจริง
คุณคิดสภาพถ้าแม่ไม่เห็นแล้วตู้เย็นปิดไป

แม่นะต้องมาคอยเปิดตู้เย็น

ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้แม่ยังหาน้องไม่เจอ

ว่าติดตู้เย็นหรือเปล่า เออวันนี้มา
ไหมเอาไม่มาไม่เป็นไรปิดได้
ขอบคุณขอบคุณคลิปน่ารักด้วยนะคะ
คุณหญิงอันเดอร์สกอร์ชวนชมนะคะ